นี้หน่อยนะมันเป็นดราม่าในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ป่วยติดเตียงของคุณพิมพ์ริพายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง
คือต้องย้อนไปพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย
คุณพิมพิพายเนี่ยเคยโพสต์คลิปในการไปช่วยเหลือแม่ค้าขายของที่ชื่อคุณส้ม
จะมาจัดข้าวจัดของให้เนี่ยเอาไปหมดเลย
ทั้งที่เป็นของที่เธอต้องใช้ขาย
คุณพิมพิพายก็ต้องออกมาชี้แจง ใช่
เรียกว่ากลางบัญชีแจงเลยล่ะนะแต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
เริ่มต้นเรื่องก่อนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
นอนกันยังไงคะแม่ ก็ นอนตรงนั้นคนหนึ่ง นอนตรงนี้คนหนึ่ง ตรงนี้คนหนึ่งค่ะแม่ ตรงนี้คนหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ คนไข้เก่งค่ะ พลิกคว่ำตัวตามคำแนะนำง่ายๆได้ ค่ะ เห็นชัดมาก หายค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะหาย หาย ค่ะ ครั้งเดียวคว่ำได้ เห็นแววไหม เห็นชัดว่า โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ก็หายอยู่แล้วเนาะหมอ เนาะ

ศูนย์กายภาพนี่ตอนที่เข้าไปหา ในห้องห้องเดียวนะฮะ แต่คุณส้มเธอนอนตรงนี้
แล้วมีลูกอยู่มีคุณแม่อยู่ด้วย ของที่เห็นเต็มเลยเนี่ยคือคือเธอเคยเป็นแม่ค้า ใช่ค่ะ
ของก็ต้องมาอยู่ในห้องแบบเนี้ยคุณพิมพิพายไปถึงก็เลยไปช่วยเหลือเลยนะครับ
คุณส้มอายุสามสิบแปดปีคุณพิมพิพายก็ไปช่วยนะ
หมอบอกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อสลาย หลังจากที่เธอเนี่ยล้มแล้วกระแทกที่นอน
แล้วก็เป็นแบบนี้ เธอเริ่ม โพสต์ ขอรับ เงินบริจาคของช่วยเหลือ อะไรต่างๆนานามาจริงๆ ก็ได้ จริงๆก็ดีใจ ค่ะ ใช่
จนคุณพิมรี่พายเนี่ยเขารู้ข่าวเขาก็มาช่วยเหลือนะมีตัวเธอคือคุณส้มเนี่ยต้องดูแลอีกสามคน
คือลูกแล้วก็แม่ด้วย รวมเป็น ห้า ชีวิตสุดท้าย พาไป รักษา ที่ศูนย์เหมือน กับศูนย์กายภาพ ก็ฉีกแล้วก็ พับ อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ เก็บไว้ เก็บ ไว้ในใจ
ซึ่งเขายืนยันว่าเดี๋ยวโอ้ยหายแน่นี่นะคุณส้มก็ช่วยจัดข้าวจัดของคุณพิมรี่พายก็ช่วยจัดข้าวจัดของให้ใหม่ในห้อง
ของหลายอย่างต่างนานาเนี่ยช่วยเคลียร์ให้อะไรให้แล้วก็ไปเปิดห้องข้าง
เป็นห้องเช่าอีกห้องนึงเช่าเพื่อให้เก็บของ ส่วนในห้องที่อยู่กันเนี่ยนี่มีเตียงสองชั้น
มีอะไรต่างนานามาให้ ซื้อทีวีให้ซื้อตู้เย็นให้อะไรให้ให้เงินสดอีกหนึ่งหมื่นบาท
เช่าห้องข้างให้เก็บของ พาไปรักษาที่ศูนย์รักษาของนักกายภาพ
เป็นโปรแกรมรักษา สิบหก ครั้ง ค่ารักษารวม สี่หมื่นแปดพัน อ่านี่นะฮะ ซึ่งมีการอัปเดต
อาการว่าคุณส้มเธออาการดีขึ้น ในตอนเดือนมกราคมที่ไปช่วยในพฤศจิกายน

ดีมากอะยืนนิ่งฮึบดึงกลับ ยกขึ้น ยก ยก ยกยก อ่าใช่โอเค นี่อันนี้มกราคม
จะเห็นว่าเออจากที่นอนติดเตียงเลยนี่ลุกเองได้ค่ะอ่ายืนขึ้นได้โดยใช้
วอคเกอร์อะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ คือก็ดูเหมือนกับเออคุณส้มก็น่าจะดีขึ้น

แต่ทีนี้ท่านผู้ชมครับไอ้คลิปคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นล่าสุด
ก็คือหลังจากมกราคมผ่านไปที่โพสต์คลิปนี้นะล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมา
บอกว่าถ้าเดินได้แบบในคลิปก็คงดีแล้วก็ถ่ายภาพของตัวเองล่าสุดคือภาพนี้
บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะนักกายภาพไม่ได้มารักษาเธออย่างจริงจัง
สั่งให้หยุดยาที่กินอยู่แล้วอาการกำเริบมีโรคอื่นตามมาอีกต้องเข้าโรงพยาบาลอีก
จนตอนนี้เธอเนี่ยไม่มีเงินจากการบริจาคของคนที่จะช่วยเหลือเลยนะ
คือเธอบอกว่า เธอเหมือนกับได้รับผลกระทบ ที่หาว่าเธอหายแล้วหายแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังไม่หายนะ
ยังไงขอให้ช่วยเหลือกันต่อหน่อย ล่าสุดเนี่ยเธอก็ไปร้องเพจด้วยนะบอกว่าพิมรี่พายเนี่ยมาขนข้าวขนของในบ้านเธอออกไปตอนที่มาช่วยอะ
ที่ว่าเห็นขนขนขนขนไปเนี่ยจะมาเคลียร์ห้องให้สะอาดสะอ้านอะไรขึ้นเนี่ย มาขนไปหมดเลย ติดต่อขอคืนก็ ทีมงานบอกให้จดมาว่ามีอะไรบ้างแล้วจะโอนเงินไปคืนให้
แต่เรื่องมันเงียบมาถึงทุกวันนี้ ล่าสุดคุณพิมรี่พายก็เลยออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
เพราะเห็นว่าเออคนเป็นแม่เหมือนกันแล้วมีลูกต้องดูแลแล้วก็มาเนี่ยมาติดเตียงอย่างนี้เธอจ่ายเงินรวมไปทั้งหมดนะ
ค่าเช่าห้องให้ค่าพาไปหาหมอกายภาพค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยแสนสอง ตอนที่เอาของออกจากห้องเพื่อจะเคลียร์ห้องให้สะอาดแล้วไปเช่าให้อีกห้องหนึ่งเป็นที่เก็บของ
คุณส้มอาการดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเปลี่ยนอิริยบทจากนอนเป็นนั่งก็ได้
นั่งเป็นยืนก็ได้เดินลงน้ำหนักได้เกือบปกติแต่ ขอยุติการรักษา แล้วก็มีข้อมูลว่า
คุณส้มเนี่ยปฏิเสธการรักษาเริ่มจากครั้งที่สี่อ้างว่าปวดหัวเป็นหวัดขอพัก
ครั้งหนึ่งแม่คุณส้ม ยังเคยไล่ไม่ให้นักกายภาพเนี่ยมารักษา บอกว่าถ้าหายเนี่ยเดี๋ยวขึ้นทะเบียนคนพิการไม่ได้
ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐคุณพิมพิพายยืนยันว่าของที่เอาไปทิ้งมีแต่ขยะนะฮะ
พวกรังพวกกล่องอาหารของที่ยังใช้ได้แล้วเธอจะเอาไว้ขายเนี่ยที่เป็นแม่ค้าอยู่เนี่ย
อยู่ห้องข้างแต่จะโอนเงินค่าข้าวของให้ตามที่เรียกร้องแล้วกัน
รายการสามหมื่นสอง อย่างเช่นน้ำมันสองขวดแปดสิบหกบาทเสื้อผ้าแม่ห้าพันบาท
เธอยืนยันว่าที่หาว่าเธออมเงินบริจาคเนี่ยเธอไม่เคยเอาเรื่องของคุณส้มไปเปิดรับบริจาคเงินอะไรด้วย
หลังจากที่ถูกทวงถามว่าเธอเปิดรับบริจาคเงินแล้วไม่เอาเงินให้คุณส้ม พิมพ์บอกหมอว่า เอาคลิปพี่ส้มลุกขึ้นมาให้ได้ คุณหมอถ่ายคลิปส่งมา แล้วตั้งแต่นั้นพิมพ์ได้รับแจ้งจากหมอ ทุกสัปดาห์ว่าพี่ส้มไม่อยากรักษา พิมพ์ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้เลยว่า ของในห้องพี่ส้ม เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้
ในเมื่อเขาขอ พิมพ์ให้ เขาบอกว่าพิมลี่เนี่ยไปเปิดบัญชีรับบริจาคแล้วก็ไม่ยอมเอาเงินมาให้เขา
ซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย เขาจะมียอดเงินที่บริจาคมากกว่านี้
ก็ช็อก ซึ่ง พิมรี่ไม่เคยรับเงินบริจาค อาชีพเดียวที่มีคือขายของ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปหาคุณส้มอีกครั้งนะฮะ
เธอก็นอนอยู่บนเตียงในห้องบอกว่าได้เงินที่คุณพิมพิพายเนี่ยให้ค่าของใช้มาละสามหมื่นสอง
ก็ขอให้จบเรื่องของใช้แต่ยืนยันที่เรียกร้องแล้วก็โพสต์ไปว่าเป็นเรื่องจริง
ที่เปิดรับบริจาคก็ไม่ได้บังคับใคร อาการตอนนี้มีโรคแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นมาสามโรค
คือผิวหนังเบาหวานแล้วก็ตาเริ่มผิดปกติ รายได้หลักๆตอนนี้ของครอบครัวคือเงินผู้สูงอายุของแม่เดือนละหกร้อยบาท
แล้วก็จากบัตรสวัสดิการของรัฐแล้วก็ทางเทศบาลมาช่วยเหลือ เธอยังพูดถึงกระแสตีกลับเธอในช่วงนี้ด้วยนะฮะ
บางครั้งหมอมาหมอไม่เอาเครื่องมือมาเลยหมอมาแต่ตัว หมอซื้อโจ๊กมาให้อย่างเงี้ย
แล้วหมอคุยแป๊บนึงหมอกลับ ทำไมหมอไม่บอกบ้างล่ะคะทำไมหมอไม่บอกคุณพิมพ์บ้าง
คุณพิมรู้ไหมแล้วหมอมาถ่ายรูปไปอย่างเดียวอย่างเงี้ยมาคุยแล้วหมอมาถ่ายรูปไปอย่างเงี้ย
คนที่แบบมาด่าว่าเราไปเป็นเลย แบบไปเป็นเลยเนี่ยติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงอะ
เพราะว่าไม่มีใครอยากนอนติดเตียงอย่างนี้หรอกไม่มีใครอยากขอใครกินตลอดไป
เพราะการที่ว่าสบายคือเราลุกได้เราหาเงินเองได้ เราทำเองได้คือภูมิใจไหม
แล้วจะไปไหนก็ได้นี่นอนอยู่อย่างนี้ไปได้ไหม
คือเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ปฏิเสธการรักษา อ่าเดี๋ยวจะมาหาว่าเธอเนี่ย
พอหายจะจะหายดีจะหายดีแล้วเมื่อมกราเนี่ยอยู่ดีปฏิเสธการรักษา
อันนี้ในมุมของเธอเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ปฏิเสธการรักษา
แต่ทางผู้ที่มารักษาเนี่ยเหมือนกับรักษาเธอไม่ดีอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
คุณเนติชาวก็ ถามเพื่อนบ้านนะฮะบอกว่าทางครอบครัวของคุณส้มเนี่ย
ปกติไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่ถ้าดูจากสุขภาพร่างกาย
ก็ดูเหมือนว่าจะดีกว่าเมื่อก่อนนะเพื่อนบ้านเขาบอก
ผมกลัวว่าที่เขาไม่ค่อยเปิดห้องเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเดินได้หรือเปล่า
หรือว่ายังยังประคองลุกขึ้นตัวได้เพราะสภาพเขารู้สึกมันดีกว่าตัวเก่าเยอะ
ส่วนทางคลินิกกายภาพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็สอบถามไปทางคลินิกบอกไม่ขอพูดถึงเรื่องของคุณส้มกันแล้วกัน
เพราะหลังจากเห็นข่าวแล้วรู้สึกท้อเสียใจ
ว่ารักษาให้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็กำลังจะดีขึ้นอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้มี ดาราชื่อดังอย่างคุณหมู
พิมพกานะครับได้แชร์คลิปเกี่ยวกับเรื่องของคุณพิมพ์ริพาย อ่าแล้ว
ก็มีข้อความบอกว่าจริงแล้วขอทานไม่เคยหมดไปเปลี่ยนสถานที่
จากท้องถนนมาขอความช่วยเหลือออนไลน์ทำเป็นอาชีพด้วยนะรู้
ยังเพราะคนไทยใจดีขี้สงสารขอทานออนไลน์ก็ต้องสร้างภาพให้
น่าสงสารต่อไปหายอดบริจาคเลี้ยงชีพต่อไปแฮชแท็กเล่าให้ฟัง
เฉย แม่เองก็โดนมาเยอะนี่อ้าวก็แล้วแต่การตีความนะฮะ ค่ะ